คนหัวร้อนบนท้องถนนหน่อยนะคะมีรถกระบะสองคันค่ะ
ขับส่งต้นไม้คือมาจากภาคใต้จะไปส่งที่ภาคเหนือเลยนะ
จะไปส่งที่เชียงใหม่ค่ะแต่ว่าระหว่างทางค่ะ
พอถึงช่วงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเจอรถกระบะคันหนึ่ง
ขับชิดขวาสุดอาย้ำขับขวาแปลว่าคุณจะต้องขับเร็ว
แต่รถคันนี้นะคะคือเขาขับด้วยความเร็วที่ไม่มากเท่าไหร่
ขนต้นไม้ก็เลยกระพริบไฟสูงใส่
หลบหน่อยหลบหน่อยประมาณนั้น
ตำรวจพบปลอกกระสุนปืน สิบเอ็ด ปลอกโดยมีนายอัธวิจัยห้าว
พี่ชายของนายจักรพันธ์ยืนรอให้กันกับตำรวจค่ะ
ระบุข้อมูลสั้นแบบนี้ก่อนนะพี่ชายเขานะ
เขาบอกว่าตัวเขากับน้องชายขับรถมาคนละคันรับต้นโกโก้
ชุมพรจะไปส่งให้ลูกค้าที่เชียงใหม่
มีปัญหากระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมทางเล็กน้อย
คิดว่าเจรจานั้นจะจบแล้วแต่คู่กรณีไปตามเพื่อนมาไล่ยิงแบบไม่ยั้งเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสอง สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ

หลังจากที่เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลส่งโรงพยาบาลแล้วค่ะ
รักษาอยู่สักพักทีมแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้นะคะ

อยากที่จะพูดคุยด้วยถึงที่มาที่ไปเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
คนที่ถูกยิงชื่อว่านายจักรพันธ์
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวแบบนี้นะคะ
เราจำลองเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าช่วงนั้นขับมาถึงช่วงกิโลเมตรที่แปด
ถนนสายเอเชียแถวอายุทยาค่ะ
พี่ชายของเขาคือเขาขับมาสองคันนะ
คนบาดเจ็บขับรถข้างหลังสีเทา

พี่ชายขับข้างหน้าไปแล้วก็มีเห็นเห็นรถกระบะคันหนึ่งเนี่ย
ขับช้าเขาก็เลยเปิดไฟกระพริบใส่เพื่อให้หลบทาง
รถกระบะคันสีขาวก็หลีกทางให้
และสองคันนี้ที่ส่งขนส่งต้นไม้เนี่ยก็ขับไปตามปกติ
แต่ ต่อมาไม่กี่เมตรคนขับรถกระบะสีขาวเร่งเครื่องแซงหน้าแบบนี้

ปาดไปปาดมาก่อนที่คนขับรถกระบะสีขาวจะขับรถลงมา
แล้วมาขนาดข้างรถกระจกลงชูนิ้วกลางให้เลยค่ะ

พี่ชายก็เลยพูดตอบโต้ไปว่าเอางี้ไหม
หยุดรถลงมาคุยกันชิดซ้ายเลยลงมาคุยกันเรื่องจะได้ไม่บานปลาย
คนขับรถกระบะสีขาวที่แจกกล้วยไปเมื่อสักครู่นี้หยุดรถค่ะ
จากนั้นสามคันจอดที่ซ้ายทั้งหมดเลยนะลงมาพูดคุยกันเจรจากันแบบนี้ค่ะ
พูดคุยกันประมาณห้านาทีก่อนที่ทั้งสามคันจะแยกย้ายกันไป
และเขาก็คิดว่าเรื่องมันก็น่าจะจบลงด้วย
การเจรจาแบบนี้อาจจะมีทะเลาะกันเล็กน้อยแหละช่วงเจรจา
แต่ว่ามันก็น่าจะจบลงด้วยดี

แต่พี่ชายของเขาและนายจักรพันธ์ตัวเขาเองเนี่ยนะ
ขับรถต่อออกมาอีกประมาณไม่กี่กิโลเมตร
รถกระบะคันสีขาวคันเดิมคู่กรณีคันเดิม
ขับมาปาดหน้าอีกทำเหมือนเดิมเลยนะคะ
และระหว่างที่รถสีขาวขับก่อกวน
มีรถกระบะแต่งซิ่งอีกหนึ่งคัน
ขับมาด้วยความเร็วแล้วก็แซงเข้าช่องขวาสุดแบบเนี้ย

ยิงปืนใส่ฝั่งด้านรถขนส่งต้นไม้
น่าจะเป็นปืนเก้ามอมอยิงใส่ทั้งรถพี่ชายเขา

เพราะว่ารถของนายจักรพันธ์ที่ได้รับบาดเจ็บ

รถของพี่ชายคันหน้าสุดโดนไปหนึ่งนะคะ

นายจักรพันธ์คนน้องเนี่ยคนที่ได้รับบาดเจ็บ
โอ้โหผมไปต่อไม่ได้แล้วผมหยุดรถเลย
ส่วนพี่ชายขับไปต่อไม่ได้หนีนะ
ไปหาป้อมตำรวจเพื่อที่จะแจ้งเหตุ
เพราะว่ารู้แล้วว่าน้องชายนี้ถูกยิง
ขณะที่รถคู่กรณีทั้งสองคัน
ที่เป็นรถกระบะแต่งซิ่งจอดเหมือนกันค่ะจากนั้นมีคนอีกประมาณสิบคนลงมาจากรถ
ด้ามปืนมาทุบกระจกรถของคนที่ได้รับบาดเจ็บจนแตกก่อนที่จะเปิดประตูรถออกมา
ดึงลงมาแล้วก็รุมทำร้ายที่พื้นซ้ำอีกทั้งทั้งที่ช่วงนั้นนายจักรพันธ์
ยังนั่งอยู่ที่เบาะคนขับแล้วก็บาดเจ็บคือเลือดไหลเต็มแขนแล้วอะ

เมื่อกลุ่มที่มาก่อเหตุรุมทำร้ายหนำใจแล้ว
สิบกว่าคนขึ้นรถกระบะแต่งซิ่งสองคัน
พอผมกับพี่ชายผมขับรถออกไป
รถคันนั้นคู่กรณีเขาก็ขับปาดไปปาดมา
เหมือนขับยื้อเวลาให้พวกผมอะ
แล้วก็มันคงจะเรียกพวกมันมาครับ
มีรถกระบะไอออร์นิวครับ

ขับมาไฟข้างผม

ถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณเกือบสิบคนครับ
คันลุมผมคนเดียว
ตำรวจสพออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
นำชุดสืบสวนไปดูทั้งภาพกล้องวงจรปิดแล้ว
แล้วก็อยู่ระหว่างการสืบสวนผู้ที่ก่อเหตุ
ก็คือสิบกว่าคนในรถสองคันนี้นะคะ

ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
น่าจะเดินทางกลับจากการไปสังสรรค์มา
แล้วก็มาถูกกระพริบไฟใส่แบบนี้แหละ

นี่คนขับช้าเนี่ยชอบขับชิดเลนขวา
และตรงกลางนี่คือรถบรรทุกรถทัวร์

ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงขับช้าชอบไปอยู่เลนขวา
หลายคนบอกนะว่าปัจจุบันนี้เลนซ้ายเนี่ยเร็วสุด
เพราะมันโล่งไม่มีคนไปขับเลย

กลัวเขาไล่ทำแบบนี้แล้วก็ต้องหลบไปซ้ายเอง

เหตุการณ์นี้คนขับรถก็หนาวร้อนเหมือนกันนะคะ